มีทหารบุกเข้าไปค้นบ้านของอดีตสสลบบุรีพักเพื่อไทย
เจ้าตัวก็ร้อนเลยล่ะค่ะต้องออกมาขอร้องบอกว่า
อย่าเอาเรื่องนี้ไปโยงกับเหตุระเบิดของโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ในขณะที่ความคืบหน้าเรื่องนี้มีรายงานนะคะว่า
ฝ่ายความมั่นคงได้ควบคุมตัวผู้หญิงคนนึง

เนื่องจากว่าอาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับจดหมายค่ะ
จากกรณีที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเดินหน้าหาตัวผู้เกี่ยวข้อง
ในการเขียนจดหมายเตือนเรื่องเหตุระเบิดล่วงหน้า
ยังสถาบันมะเร็งแห่งชาติและสถาบันประสาทวิทยา
ก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

ล่าสุดมีรายงานมานะคะว่าหน่วยงานด้านความมั่นคง
ควบคุมตัวหญิงต้องสงสัยคนนึง
อายุประมาณห้าสิบเอ็ดปีจากบ้านพักย่านประเวท
ไปสอบถามความเกี่ยวข้องกับจดหมายค่ะ
ก็พาไปที่มณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด หรือมทบ สิบเอ็ด
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ
เบื้องต้นหญิงคนดังกล่าวให้การปฏิเสธ
โดยบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเรื่องจดหมายเตือน
รวมถึงเหตุระเบิดทั้งสามจุดด้วย
ด้านพลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุล

นัดประชุมคณะทำงานสืบสวนสอบสวน

เพื่อจะสอบถามความคืบหน้าคดีในทุกประเด็น
หลังสั่งการให้แบ่งหน้าที่ลงไปสืบสวน

ส่วนกรณีที่มีทหารไม่ทราบสังกัดพร้อมอาวุธครบมือ
เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสุชาติลายน้ำเงิน

พร้อมยึดหนังสือเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เล่ม
แล้วก็นำข้อมูลในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดไปตรวจสอบ
นายสุชาติก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมบ้านถึงถูกเข้าตรวจค้นค่ะ
ผมผิดอะไร สอง ผมไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้กับใคร แล้วผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่เคารพกติกาตลอด แต่มาเจอสภาพ
อย่างนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกเสียใจครับขอบคุณมากๆครับ พร้อมกันนี้นายสุชาติยังได้ร้องขอไปยังผู้ที่มีอำนาจด้วยนะคะว่า
อย่านำตัวเขาไปเชื่อมโยงกับเหตุความไม่สงบ
อย่านำไปเชื่อมโยงกับคดีระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ